แล้วทำไมต้องแต่งตัวอะไรเยอะแยะขนาดนี้

เพราะเขามีแบบให้เลือกแบบสองแบบสองสไตล์ด้วย

อย่าตัดภาพเต็นต์แบบ

ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นแบบว่าแนว

Shower ว้ายอาบแสงจันทร์

น้ำใจมันดูแบบว่าดีเธอดูปุโปร่งดี
ใครแบบว่าเราไปมองเห็นใครก็ได้ไง

เขาว่าเวลาล้างคำสาปล้างอะไรต้องอาบน้ำใต้แสง

พ่อบ้านลันลา
หยอดซะหน่อยเรียบร้อยฮะ

พ่อบ้านลันลาแจ็คเชิญยิ้มรายงานตัวอีกแล้วท่านผู้ชมครับ
และวันนี้ฮะแม่เห็นบรรยากาศดีๆแบบนี้
เห็นเขาเห็นป่าไม้แบบนี้แน่นอนครับ
วันนี้ผมพามาชิลกันที่อำเภอปากช่องครับ
และที่นี่คือเขาใหญ่นั่นเองท่านผู้ชมครับ
และตอนนี้ฮะแจ๊คก็พาท่านผู้ชมนั้นมาชมที่พักสุดชิคสุดชิลครับผม
ตกแต่งในสไตล์แอฟริกันซาฟารีนั่นเองครับผม
และที่นี่คือลาลาบูก้าเขาใหญ่นั่นเองท่านผู้ชมครับ

ด้านในเนี่ยจะตกแต่งสวยงามน่ารักขนาดไหน

เข้าไปชมกันเลยดีกว่าจ้าไปเลย
เอาล่ะครับแล้วก็ที่ลาลามูก้าเขาใหญ่เนี่ยนะฮะ
ก็จะตกแต่งสไตล์เต็นท์แคมป์ซาฟารีนั่นเองครับ
มองไปรอบครับท่านผู้ชมครับ
ก็จะมีทั้งเขาทั้งป่าไม้
เปรียบเสมือนเราเนี่ยยืนอยู่กลางทุ่งหญ้าซาฟารี

มันก็จะมีเป็นแคมป์ไฟหรือว่า

นึกถึงตอนที่ผมเรียนลูกเสือเนธนารีครับผม
ตอนกลางคืนเนี่ยมานั่งรอบกองไฟกัน

ผิงไฟกันไปร้องเพลงสามัคคีชุมนุม

พอเดินเข้ามาในเต็นท์นี้ตอนแรกก็นึกว่าจะอึดอัดหรือเปล่า
ไม่ครับท่านผู้ชม มีแต่ความสะดวกสบายครับ ไม่แออัดไม่อึดอัด
มองวิวไปด้านนอกก็เห็นวิวกว้างๆครับส่วนด้านในครับ
ก็จะมีส่วนของห้องรับแขกแบบนี้เนี่ยนะฮะเป็นโซฟานั่งสบายอย่างที่ผมนั่งอยู่ครับ
แล้วก็ด้านในสุดครับเป็นส่วนของเตียงนอนครับแบบนี้จะเป็นสองเตียงคู่นั่นเองครับผม
อยากจะเข้าไปนอนซะแล้วท่านผู้ชมฮะว่าจะสะดวกสบายหรูหราแล้วก็ไม่อึดอัดแค่ไหนตามมาตามมา
มาดูกันหน่อยทิ้งตัวลงนอนท่านผู้ชมโครมเข้าให้แบบนี้
และนี่ก็คือส่วนของเตียงนอนนะฮะภายในเต็นท์ครับผมก็เป็นเตียงคู่แบบนี้นี่นะฮะ
การตกแต่งนะครับก็จะมีรูปทรงรูปเสือมีตุ๊กตาเป็นรูปสัตว์ป่าของแอฟริกานะครับผม
น่ารักน่ารักแบบนี้แหละครับนะฮะสงสัยใช่ไหมฮะว่าทำไม ไม่มีห้องน้ำ นั่นปะโท
ก็มีทุกอย่างสักขนาดนี้ ห้องน้ำแล้วจะไปเข้าตรงไหน ไม่ต้องห่วงครับ ห้องน้ำเนี่ยอยู่ด้านนอกครับ
และอย่างที่บอกครับว่าห้องน้ำที่นี่เนี่ยสวยชิลฟินสุดๆครับจะสวยชิลฟินแค่ไหน
ตามแจ๊บไปชมห้องน้ำด้านนอกกันเลยดีกว่าครับ ไปเลยครับ
ตาเอท่านผู้ชม และนี่แหละครับ ห้องน้ำที่ผมตามหาครับท่านผู้ชมครับอ่าออกมา
ทั้งตัวก็ได้มาโถเอ้ยฮ่าและนี่ก็คือห้องน้ำอย่างที่ผมบอกครับเป็นห้องน้ำรวมนั่นเองครับ
แต่ไม่ต้องห่วงนะฮะเพราะว่าที่นี่ครับ
เราแยกห้องน้ำชายกับห้องน้ำหญิงออกจากกัน
ครับผมและแต่ละห้องน้ำเนี่ยนะครับผมของชายของหญิงเนี่ยก็
จะมีตั้งแต่ห้องอาบน้ำครับผมแล้วก็ห้องเปลี่ยนเสื้อ
ผ้าห้องแต่งตัวแยกกันเป็นระเบียบเรียบ
ร้อยท่านผู้ชมครับไม่ต้องห่วงครับและที่สำคัญกว่านั้นครับ
การอาบน้ำของห้องน้ำรวมที่นี่ครับเป็นการอาบ
น้ำแบบสไตล์เขาเรียกว่า Moon Life นั่นเองครับผมอาบน้ำ
ใต้แสงจันทร์ท่านผู้ชมครับอุ้ยมีความสุขฮะ เอาละฮะแบบแรกผ่านไปครับ
ท่านผู้ชมครับ อีกหนึ่งแบบอีกหนึ่งห้องพักที่ผมอยากจะ
พาท่านผู้ชมนั้นไปชมกันจะหรูหราแค่ไหนจะมีความเป็น
แอฟริกันขนาดไหน อย่าเสียเวลาครับ
ไปชมกันเลยดีกว่า บ๊ายบาย เอาล่ะ
ครับท่านผู้ชมครับและนี่ก็คือเต็นท์ที่พักแบบ
ที่สองนะฮะที่ผมจะพามาชมกัน นี่คือการ
ตกแต่งเต็นท์สไตล์เขาเรียกว่าดีลักซาวัน
หน้านั่นเองครับท่านผู้ชมครับผมก็จะเป็นคนละแบบคนละส่วนกับแบบแรกนะฮะแบบ
แรกก็จะเป็นการแยกห้องน้ำการอาบน้ำกันนะครับส่วน
ด้านในเนี่ยก็จะมีห้องน้ำในเต็นท์ในตัวครับผมเป็น private ครับผมเหมาะแก่ครอบครัว
นะฮะแล้วก็คู่รักฮันนีมูนเนี่ยครับผมจะเหมาะสมมากๆครับกับ
การมาพักที่เต็นท์การตกแต่งแบบนี้นั่นเองครับ
ท่านผู้ชมครับ ถ้าเกิดว่าสุดสัปดาห์นี้เนี่ยนะฮะโอ้โห ยังคิดไม่ออกครับว่า
จะมาพักผ่อนหย่อนใจที่ไหนดีขอแนะนำครับที่นี่ครับ

นะฮะมีรอบกองไฟมีเต็นท์เป็นสไตล์ป่าเขาเรียกว่า
ฟรีแบบนี้นะฮะก็ขอเรียนเชิญเลยก็แล้วกันนะครับ
ผมเอาละฮะพูดมากขนาดนี้มันหิวแล้วท่านผู้ชมครับ

อย่างไม่ว่าจะเป็นที่พักแล้วก็อาหารที่อร่อยอร่อยครับ
แต่จะอร่อยแค่ไหนเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาชิมกันครับ
ลาลามูกาพร้อมแล้วค่ะ นี่กันยุง เลิกเลิก
ทำตัวเป็นแม่เสือขนาดนี้เถอะโอ้ยเธอมันเสือ
สมิงจริงๆเป็นไงเชื่ออภิษหรือยังคะคุณพี่ทั้งสองว่ามันดีงาม
มาก เออจริง ๆ เลยอะชอบอะชอบที่บรรยากาศ
ลายล้อมแบบขุนเขารอบบรรยากาศ
แมนติกแล้วมีแคมป์นะเป็นลานอย่างนี้วิวก็สวยโอ้
เดี๋ยวไปเก็บของแป๊บ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่
หน้าเหมือนนาเนียเลยอะ นาเนียแปลว่าอะไร
อ๋อต้องเป็นตุ๊กตาน่ารัก สิงโตจมูกสั้นๆเอาอย่างงี้ สิงโตอะ
ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อนคือที่นี่นะคะ
ไม่ได้แบบจบแค่เต็นท์ แต่ซาฟารีอย่างเดียว เอาเราทำไม เหรอ
ไปทั้งทีเราก็ต้องหาของทานด้วย สิ โอ้ใช่ ใช่
ใช่ลืมไปเลย เรานอนแล้วเราก็ต้อง
เอาอาหารอร่อยๆนะ ได้อดใจรอสักครู่ค่ะแล้ว
กลับมาดูช่วงหน้าอิ่มท้องแน่นอน ต้องให้อิ่มเลย
นะเพราะกินเยอะมากเลยอะ อุ้ยหิวมานานแล้วอะ